ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ในวันนี้ข้าพเจ้า
รับทราบว่าข้าพเจ้าขอยืนยันความบริสุทธิ์ทุกเรื่อง
ต่อสู้เพื่อเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม เพื่อปกป้องเกียรติภูมิและชื่อเสียงของข้าตลอดไป
อ๋อพี่พี่ ลงสาม
ตอนนี้ยัง

ไม่ได้ทำ
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ทำความผิดใดๆค่ะ ศาลอาญาศาลอาญา มั่นใจในความบริสุทธิ์ใช่ไหมคะพี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

ท้ายสัปดาห์ก็เท่ากับว่า

แล้วก็กินพื้นที่ของสื่อทุกสำนักทีเดียวนะคะ

เพราะว่าในระหว่างรายการคุณสงการ
ทนายความของสามครอบครัวนั้น

คลิปเสียงล่าสุดนี้เป็นคลิปเสียงต่อเนื่องนะคะ

ดารินได้ดารินเนี่ยเป็นญาติกับหนูนา
ดารินไปทำงานกับหญิงไก่ก่อนนะคะ

แล้วก็มีส่วนที่ทำให้ครอบครัว

ที่จะไปทำงานกับหญิงไก่ด้วยนะคะ
และเมื่อไม่กี่วันในช่วงที่มีข่าว
ก็มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับหญิงไก่
แล้วดารินก็ได้มีการบันทึกเสียงเอาไว้นะคะ

คุณนายต้องไปแจ้งความจับไอ้หนูนาก่อน เอาคุณนายเอาเรื่องอยู่แล้วหมิ่นประมาทคุณนายคุณนายมีหลักฐาน ใครจะมารู้ดีถ้าดาดาก็รู้เรื่อง ถ้าเกิดดา ไปพี่แฟนยังไงไม่รู้คุณนายสู้อยู่แล้ว เหรอคะ อ๋อ
แล้วคุณนายก็จะดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตอนนี้คุณนายทำอยู่แล้ว เพราะว่าหลักฐานมี ค่ะค่ะ

ค่ะ เอา ที่คุณนาย สบายใจแล้วกันค่ะแต่ว่าไปซื้อมาหมื่น
บ้า แล้วไปซื้ออะไรหมื่นนึงไปซื้อมาทำไมต้องสองปีหมื่นนึงอะ ฮัลโหลค่ะ ก็
แสดงว่าดาเนี่ยไปเป็นพยานให้เขา ดังนั้นดาจะพูดตรงได้ยังไงว่าซื้อมาหมื่นหนึ่ง ไม่ใช่

ก็ไปด้วยกันนะสิคะ เอาไปแกเป็นคนพาไปบ้านนอก ก็ไปที่บ้านหนูนา
คุณนายจำได้ไหมคะ จำได้ไปรับอะ จำได้ ค่ะ คุณผู้ชมคะตัวเลขหมื่นหนึ่ง

เป็นตัวเลขที่ก็ทำให้ค่อนข้างจะ

ว่าตกลงการที่หนูนามาอยู่กับคุณหญิงไก่
หรือเขาจะเรียกว่าคุณนายหรือคุณหญิงอย่าง

นะคะตกลงแล้วเป็นการซื้อขายกันจริงหรือเปล่าตัวเลข

นวนด้วยนะคะแล้วก็คงจะมีการใช้ใน
ชั้นศาลส่วนอีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นคลิปสั้นเราเคยเปิดแล้ว

ตอนนั้นน้องมีนมาคุยกับเราในรายการ
ตอนนั้นคุณแม่ยังอยู่ในคุกนะคะ
แล้วก็ติดคุกมาครึ่งปีกว่าแล้ว

แล้วมีนเนี่ยมีคลิปเสียงอยู่หลายคลิปทีเดียว

ในศาลเช่นเดียวกันที่มีนจะใช้

แต่คุณหญิงทำเรื่องให้แล้วนะ เพราะคุณหญิงรับปากแล้วว่าไม่เอาเรื่อง ถ้ามางั้นก็ตำรวจส่งสำนวนผัดสุดท้ายก็คงปล่อยอะ เพราะว่าคุณหญิงไม่เอาเรื่องไง ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นกรรมของแม่เองอะ

คุณหญิงเป็นคนทำบุญไง
ข้างๆห้องเขามาบอกหมดเลย

แล้วก็ในเนื้อหาจะมีความเข้มข้นมากกว่านี้
แต่ว่าน้องก็ขอเอาไว้ใช้
เป็นหลักฐานในการสู้คดีให้กับแม่

ว่ามีถึงเก้าคดีด้วยกัน

ในเก้าคดีนั้นก็คือที่เราคุย
จบไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของก้อยนะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือคดีของแม่มีน

ส่วนที่คุณผู้ชมได้ยินข่าวเมื่อไม่กี่วันนี้

อีกสามคดีเนี่ยแจ้งความ

แล้วก็ในคราวเดียวกันก็ถอนแจ้งความ
นายทหารพันเอก

ค่ะคุณผู้ชมเป็นการแจ้งความ

ลูกจ้างชาวลาว
คดีหนึ่งอีกคดีหนึ่งเป็นการ

กับผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะและทั้งหมดนี้เกิดในสนประชาชื่นแต่
คุณผู้ชมตามข่าวจะทราบดีว่าหญิงไก่ไม่ได้ใช้พื้นที่ของสนประชาชื่นในการแจ้งความเท่านั้น

เมื่อวานนี้ที่คุณผู้ชมได้คุยกับ
สามีของหนูนาไปก็เจออีกสอง

การช่วยเหลือจากพอศูนย์ประชาบดี
แม่ห้องศรก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าในเก้าคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคดีที่จะทำให้มีการตรวจสอบ
พนักงานสอบสวนของสนประชาชื่นต่อไป
และพฤติการที่น่าสนใจมาจากปากของคนที่มาออกรายการของเราทั้งสิ้น
เราย้อนกลับไปให้ชมนะคะว่าภาวะของคนที่เจอ
ระหว่างที่ถูกดำเนินคดีนั้นเจออย่างไร
โดยคนแรกที่มาคุยกับเราคือน้องก้อยค่ะ
คนละเรื่องกันนะเอาหยิบทรัพย์สินดีกว่า ไม่ใช่คนละเรื่อง ออกจากห้องเดี๋ยวนะคะ ออกจากห้องเสร็จแล้วเนี่ยได้เข้าไปค่ะค่ะ เข้าได้ได้เข้าไปอีกไหม หมายถึงว่าพอหนูออกจาก

และที่สำคัญนะคะคือเดี๋ยวนะคะคือสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเข้ากี่รอบ
ค่ะ แน่ใจค่ะ แน่ใจนะคะ

ทางผู้แจ้งนะครับผมก็อยากรู้เพราะตัวเด็กเนี่ยยืนยันชัดเจนว่า
เขาเนี่ยไม่ได้หยิบทรัพย์สินใดทั้งสิ้น
ถ้าเขาหยิบ ผมจะ ไม่ช่วยในคดีนี้เด็ดขาดครับ เข้าใจทนาย สงกรานต์
โอเคทนายสงการฟังพี่นิด ให้เห็นหยิบทรัพย์สินแล้วกันนะ
ถ้าหยิบทรัพย์สินไปเมื่อไหร่ผมเลิกช่วยในคดีนี้
โอเคเลยพี่จะส่งหยิบทรัพย์สินเลย อ่า

เดี๋ยวลองดูจากรูปที่นายจ้างหรือว่าเจ้าทุกข์เนี่ยนะคะ

ครับ ไหนครับภาพหยิบภาพหยิบทรัพย์สิน

อยู่พี่ให้รูปเดียวรูปที่มีตัวพี่พี่ไม่ให้
รูปนี้คือส่วนไหนของบ้านคะ
ลูกพี่นี้กระเป๋าพี่เดินทางกลับมาจากเชียงรายอยู่ในบ้านพี่

รูปนี้คือกระเป๋าเดินทางของพี่ในห้องพี่

ในลีฟจ้ะยกออกไปจะเอารูปยกไหมยกจากบ้านพี่ออก เอามาหมด

ที่เห็น ข้างหน้า นั่นไง สองใบนั่นไง
ทีนี้มาทางก้อยค่ะกระเป๋า

กระเป๋าของนายจ้างแต่ว่าคือหนูเอาไปเก็บไว้ที่ชั้น
คือว่าในนั้นมันจะมีตู้เก็บของที่ห้องแมวอะค่ะ

ทีนี้จะบอกจะบอกว่าอะไรคะคือเขาเอา
ก้อยบอกว่าก้อยไม่เคยมาห้องพี่อีกเลยไง
คือคนละ ประเด็นกันละค่ะ พี่ ขวัญ ก้อยบอกว่าก้อย ไม่ได้มา ห้องพี่ ไง เดี๋ยวนะคะอะเดี๋ยวนะคะคือเรียนกำลังจะถามว่ารูปนี้เป็นรูปที่แสดง อืม
ในวันนั้นน้ำหนักที่ทางหญิงไก่ให้กับทางรายการเนี่ยนะคะต้องการจะพุ่งประเด็นไปที่ตกลงว่าก้อยและแม่เนี่ยเข้าไปในห้องกี่ครั้งนะคะ
ในขณะที่นั่นเป็นภาพเดียวในวันนั้นนะคะที่เราได้มาแล้วก็น่าจะเป็นภาพเดียวที่เราได้ทั้งหมดระหว่างที่เกิดข่าวทั้งหมดด้วยนะคะ
เพราะว่ายังไม่มีใครเห็นภาพที่พบว่าแม่
หรือก้อยหรือครอบครัวคนใดของก้อยเนี่ยหยิบทรัพย์สินก็ยังไม่มีนักข่าวได้เช่นเดียวกันนะคะ
ถัดมาค่ะมีนเป็นอีกหนึ่งคดีนะคะข้ามสัปดาห์มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีนมีคลิปเสียงแล้วก็เล่าให้ฟังว่าทำไมแม่ถึงติดคุกค่ะ
นาฬิกาโลเล็ก แปดแสนกว่าบาท

สร้อยพระชุบชุบทองคำสี่แสน

นาฬิกาทองแสนนึง เงินสดล้านหนึ่ง

ยืนยันนะ ถาม แม่เราย้ำหรือยังลูกยืนยันเลย ค่ะ ทำ

คือผมถามตัวตัวของน้องมีนเนี่ยนะครับ

เขาบอกแม่เนี่ยถูกลักษณะจูงใจ

เขาบอกว่าทำเพื่อคุณหญิงนะ

นั่นคือมีในวันที่แม่ยังอยู่ในคุกนะคะ
คนถัดมาที่เราคุยด้วยเนี่ยคือหนูนาค่ะ
เป็นคนที่เจอลักษณะเดียวกัน

แล้วตัวเธอก็เจอเหมือนกับที่แม่มีนเจอ
และเธอติดคุกปีกว่าค่ะ

ปฏิเสธพอใกล้จะแบบมืดแล้วใช่ไหมคะ

เนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยแกเองแกยอมรับไปซะ
เดี๋ยวฉันจะประกันตัวแกไม่ให้ติดคุก

ษณะคล้ายๆคุณแม่ของ มีนะป่ะคะให้ ยอมรับ อ่าคือคือ ลักษณะ เหมือนกัน แล้ว เขียนด้วยลายมือ ดูไหม เขียนด้วย ลายมือไหม เขียนบันทึกรับสารภาพ ค่ะให้ให้ ยอมรับอย่างเดียว ให้ ยอมรับอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่งั้น จะจะขู่ขู่ ได้ เขียนเขียนค่ะ ให้ให้เซ็นอย่างเดียวเลยค่ะไม่ยอมให้อ่านสำนวนอะไร เขียนเขียน ค่ะ ก็ตำรวจค่ะตำรวจบอกเซ็นตรงนี้เซ็นตรงนี้ เราเขียนด้วยมือเราไหม ใคร เป็นคนบอกให้เขียน ชื่ออะไร
ชื่อพันตำรวจโทกิติค่ะนำหน้านะคะพันตำรวจ เออ น่าจะย้ายไปแล้วครับ แต่ว่าเข้า
ลักษณะเดียวกับที่วันนั้นเราสัมภาษณ์มีว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนเขียนแล้วก็เซ็นรับ

ก็เพราะว่าเขาจะยัดข้อหาให้พ่อแม่หนูค่ะ
คือเขาไปพูดถึงคนอื่นด้วย

เดี๋ยวฉันยัดข้อหาให้พ่อกับแม่แกนะ
ประเด็นเรื่องของการทำสำนวนนะคะคุณผู้ชม
เป็นประเด็นที่ควบคู่มากับประเด็นหลักของข่าวนะคะ
และอีกหนึ่งคนหลังจากที่ออกจากคุกมา

จนทำให้ณตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

เราไปฟังจากปากของแม่มีนอีกหนึ่งคนปิดท้ายค่ะ
ตำรวจคนที่เอาเงินเดือนมาให้ คือตำรวจสอนอประชาชื่น
ข้อมูลถูกไหม ข้อมูลตรงกันไหมว่า
ตำรวจคนนั้นคือตำรวจที่อยู่สอนอประชาชื่น

รู้เพราะว่าตำรวจคนนี้จะเข้ามาที่นี่ประจำที่บ้านคุณหญิง
จะมาบ่อยมาก บางทีคุณหญิงก็เรียกให้มาเอาของ

จะมีรางวัลให้อะไรอย่างนี้

ตำรวจคนนี้ที่แม่เห็นเห็นหน้าที่บ้านหญิงไก่หลายครั้งไหม

มีคนเดียวหรือเวียนมาหลายคน
มีคนเดียวแล้วเวลาเอาเด็กที่ศูนย์มา
ตำรวจคนนี้จะเป็นคนพามา
ที่ศูนย์แบบเวลาให้มาทำงาน ใช่ค่ะ
ขอต่ออีกหน่อยนะคะคือตำรวจคนนี้เนี่ย
แม่เห็นหน้าบ่อยมีอยู่คนเดียว ค่ะ
ไม่ถามนะแต่แม่รู้ชื่อเขาไหม
ไม่ถามชื่อแต่รู้ไหม รู้

แม่รู้ได้อย่างไรเพราะข่าวเราบอกว่า
เขาคือคนเดียวกันกับคนที่เป็นตำรวจ
ที่สนประชาชื่นคือเขาทำงานอยู่สนประชาชื่น
รู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเขาอยู่สอนอนี้
รู้ไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจที่ไหน
แต่วันนั้นที่เขาเอาคนมาน่ะคุณคุณหญิงเขาบอกว่า
อยู่สอนอประชาชื่นให้คนนั้นให้เดินมาที่สอนอประชาชื่น
เดี๋ยวจะมีตำรวจมารับแล้วเอามาส่งที่บ้าน
คือคนงานที่จะมาอยู่อะค่ะ

ถ้าไม่ใช่รีบบอกนะคะเดี๋ยวเขาเสียหาย
ว่าตำรวจคนนี้ คนที่จ่ายเงินเดือนแม่เนี่ย
อยู่สอนอประชาชื่นแล้วคือคนเดียวกัน
กับที่เป็นเจ้าของสำนวนคดี
ที่นายจ้างแจ้งความแม่ใช่หรือเปล่า

คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นทนายสงการ
ก็แจ้งเรื่องนี้ไปที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงศพัฒน์พงษ์เจริญด้วยนะคะ
แล้วก็มีการสอบสวนในเบื้องต้น
ซึ่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์หรือว่ารองผบตรเนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์นักข่าวเอาไว้บอกว่า
กรณีของพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีของหญิงไก่
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นมีพิรุษจริง
พักกันสักครู่ช่วงหน้าคุยกับตำรวจอีกหนึ่งนายนะคะ

คุณผู้ชมเราจะคุยกันกับอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรแต่ว่าจริงๆเราจะคุ้นเคยว่า
ผู้การวิสุทธิ์ผู้การวิสุทธิ์มากกว่านะคะผู้การสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิงจรสวัสดีครับ
อย่าเติมคุณหญิงเลยค่ะท่านช่วงนี้ ค่ะท่าน ค่ะผู้การ สวัสดีครับ
เรียกผู้การวิสุทธิ์ท่านคุ้นเคยดี ค่ะ หญิงจอมครับ
ฉันเรียกผู้การวิสุทธิ์คุ้นเคยดีนะคะ ดีครับดีครับได้เลยครับคุณหญิงจอมครับ
หลายคนสงสัยค่ะว่าเอาอย่างนี้เราไม่นับว่าทุกคดีมีปัญหาก็ได้
แต่ว่าคดีที่ไปกองกันอยู่เก้าคดีที่สอนอเดียวกันแล้วก็จากเจ้าทุกข์เดียวกันเนี่ยนะคะ
แล้วมันเกิดข้อสงสัยจนกระทั่งมีการร้องเรียนกันอยู่
ผู้การวิสุทธิ์เท่าที่ตามข่าวเนี่ยท่านมองว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ชั้นพนักงานสอบสวนตั้งแต่ต้นทางเลยหรือเปล่าคะ หมายความว่าไงถามถามอีกครั้งครับ
มันอยู่ตั้งแต่ต้นทางที่พนักงานสอบสวนเท่านั้นเลยหรือเปล่าคะ
เพราะว่ามันมีหลายช่วงบางคนยังอยู่ในช่วงแค่ออกหมายจับ
บางคนอยู่ในช่วงสู้คดีบางคนถูกตัดสินแล้วจำคุกแล้วด้วย
คืออันนี้คือเราจะบอกได้ว่ากระบวนการมันมีปัญหาที่ต้นทางอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ
คือจริงแล้วกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ต้นทางก็คือพนักงานสอบสวนถูกต้องไหมครับคุณจอมขวัญ ค่ะ
ถ้าเกิดการสอบสวนก็ดีเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา
แต่ความเห็นของผมในกรณีที่เกิดกับคุณหญิงไก่นะครับคุณจอมขวัญ
ผมเรียนเลยว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยใช้ไม่ได้
มันไม่ใช่เฉพาะมีพิรุษนะผมว่าใช้ไม่ได้และมันแปลกมาก
เขาไม่เอะใจเลยหรือ เมื่อผู้เสียหายคนเดียวกัน

แต่แจ้งแจ้งผู้ต้องหาเนี่ยหลายคนในคดีคล้ายกันหมดเนี่ย

ผมว่าผมผมเรียนคุณจอมขวัญนะครับ
ว่า คดีนี้เนี่ย เจ้าทุกข์
เจ้าทุกข์ก็คือคุณหญิงไก่ถูกต้องไหม

แล้วก็ผู้ต้องหาก็คือ
พวกคนที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี

ผมจะอธิบายดีๆนะครับว่า

มีการมาแจ้งความที่พนักงานสอบสวน
ว่ามีผู้ต้องหาได้รักทรัพย์ไป

เป็นทรัพย์ที่มีจำนวนมาก

ที่ที่คุณจอมขวัญได้พูดว่า

มีการลักทรัพย์ไปเป็นสิบล้านบาท ใช่ค่ะ

ทองสี่สี่ร้อยบาทนะครับ
แล้วก็มีเครื่องเพชรมีเงินสดมีอะไรอีก

เมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ย

ก็ต้องสอบคุณหญิงไก่ว่า
คุณไก่ว่าเอ๊ะคุณเนี่ย
ทรัพย์สินคุณหายไปจำนวนเท่าไหร่
และก็ทรัพย์สินที่หายคุณเก็บไว้ที่ไหน
ในเซฟในตู้เสื้อผ้าบนโต๊ะกินข้าว

เมื่อพนักงานสอบสวนก็ซักต่ออีกว่า
เอ๊ะ แล้วก็ไอ้ที่ทองคุณบอกว่าหายไปสี่สิบแท่ง

นาฬิกาโลเล็กที่บอกว่าหายไปเนี่ย ที่บอกว่าผู้ต้องหาคนที่สองอะ
ขโมยไปเนี่ยคุณซื้อมาจากไหนซื้อมือหนึ่งหรือซื้อมือสอง
ถ้าซื้อมาจากห้างมีใบเสร็จไหม มีหลักฐานการซื้อขายไหม
แหวนเพชรจำนวนกี่วง ก็ต้องสอบอะไรทุกอย่างว่า ค่ะ
ซื้อมาจากร้านไหน เมื่อซื้อมามีหลักฐานทุกอย่างแล้ว ว่าโอเค
มีผู้ต้องหากอไก่ขอไข่ขอขวดเป็นคนเอาไป ค่ะ
เมื่อคุณได้หลักฐานจากผู้เสียหายแล้วที่ของเขาหายไป
คุณเมื่อสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มีทั้งวงจรปิดกล้องอะไร
ต้องสอบให้หมดว่าเอ๊ะทำไมเขาเอาออกไปทางนี้
ทำไมกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าของใครคุณซื้อมาจากไหน
เขาเอาของออกตรงไหนทำไมเอาออกไอ้ไอ้ตรงบันไดหนีไฟ
ทำไมสอบให้เสร็จแล้ว ได้หลักฐานเพียงพอพอสมควรแล้ว
ถึงจะมีหมายเรียกไปเรียกตัว ไปเรียกตัวผู้ต้องหา ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เป็นความผิดซึ่งหน้าจะจับเลยไม่ได้
ก็ต้องขอสารออกไหมจับค่ะเมื่อจับได้แล้ว
ก็ต้องบอกถามผู้ต้องหาว่าเอ๊ะเนี่ย
คุณหญิงไก่เขาแจ้งว่าคุณเอาไอ้นี่ขโมงขโมยไปนะ
คุณเอาไปใช่ไหม เอาไปแล้วเอาไปขายใคร ค่ะ
เอาไปเก็บไว้ที่ไหน เอาไปขายใครไปขายที่สะพานควาย
ลงรับจำนำหรือว่าคุณ จะเอาไป จำนำ ผู้ การ
ค่ะผู้การดิฉันขอแทรกนิดเดียวเดี๋ยวเวลาไม่ทัน
เดี๋ยวขอคืบไปนิดเดียวผู้การกำลังจะบอกว่า
การสอบในชั้นต้นไม่ละเอียดเหรอคะ ใช่พนักงานสอบสวนต้องสอบที่มาทรัพย์
และที่ไปของทรัพย์ให้ละเอียด อ่า เมื่อละเอียดเสร็จแล้ว
ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักระหว่างผู้เสียหายกับผู้ต้องหา
ค่ะว่าจะเชื่อใคร สมมุติว่าเชื่อเจ๊ไก่
ก็ต้องแจ้งข้อหาผู้ต้องหาแต่ถ้าเชื่อผู้ต้องหา
ก็ต้องบอกเจ๊ไก่เขาว่าคุณต้องไปหาหลักฐานมาเพิ่มว่า
ตอนนี้มันยังไม่แน่ชัดว่าผู้ต้องหาเขาลักทรัพย์
ค่ะทีนี้ ถ้าถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนดูแล้วว่า
ไอ้ผู้ต้องหารักทรัพย์จริง ก็ถึงทำสำนวนส่งฟ้องไปยังอัยการ
ผู้การขออนุญาตแทรกท่านค่ะเดี๋ยวฉันเหลือสามนาที
ฉันอยากให้ท่านมองภาพรวมแบบนี้เพราะเดี๋ยวดิฉันก้าวไปถาม
ไม่ถึงเดี๋ยวเวลาหมดก่อนคือท่านกำลังมองว่าเนี่ย
เอาเฉพาะสามครอบครัวนี้ก่อนก็ได้นะคะสามครอบครัวนี้
ท่านมองว่าปัญหาอยู่ที่ขั้นต้นเลยเหรอคะ ขั้นตอนอันนี้แต่ปัญหาอยู่ที่หนึ่ง
ผู้ต้องหาจนไม่มีเงินต่อสู้ไม่มีทนายไม่มีอะไร สอง อ่า
เจ๊ไก่เนี่ยเชิงดีเข้าใจไหมครับเชิงดีแล้วก็รู้จักมักคุ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันไม่เอาไหน เข้าใจไหม
คุณจอมขวัญต้องเข้าใจว่าการสืบสวนสอบสวนคืออะไร
การสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิด
และเอาตัวผู้กระทำผิดมาฟ้องลงโทษ คุณสอบสวนคุณอย่างไม่มีอืม ค่ะ
หลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหาเขาได้เอาทรัพย์ไป
ตอนนี้อายการก็ต้องดูสำนวนการสอบสวน
แถมผู้ต้องหารับสารภาพอีก

และทำไมตำรวจผมถามคุณจอมขวัญนิดนึง

รับสารภาพว่าเอาทองเอาเพชรเอาเงินไปเอานาฬิกาโรเล็กไป
ทำไมไม่ซักตอบผู้ต้องหาเอาคุณเอาไปแล้วคุณเอาไปไว้ที่ไหนเอา
เอาไปจำนำเอาไปเปลี่ยนมือกับใคร
เข้าใจค่ะนึกภาพออกค่ะทีนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการสอบสวนในชั้นสอบสวนเนี่ย

เรียนถามท่านในจุดปลายทางของเรื่องนะคะถ้า
ถ้ามันเป็นอย่างที่ท่านพงศพัฒน์ท่านให้ข่าว
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นมีพิรุษจริง
คำถามของดิฉันคือว่าบทลงโทษจะอยู่อยู่ที่ใครคะเพราะว่าเอาเท่าที่นักข่าวรู้นะคะสามสำนวนของสามครอบครัวเนี่ยพนักงานสอบสวนคนละคนหมดเลยนะคะแต่อยู่ประชาชื่นหมดเลยแต่บางคนย้ายไปแล้วคำถามคือว่าต้องรับผิดชอบการโทษนะคะ
เป็นลายบุคคลลายคดีไปหรือทั้งโรงพัก

ทำสำนวนคดีไหนต้องรับผิดชอบ

ย้ายไปแล้วมันก็ยังมีความผิด
ทั้งทาง อาญาทั้งทางวินัยทั้งการปกครองค่ะ ค่ะ

ไม่ใช่คุณจอมขวัญไม่ใช่ว่าย้ายไปแล้วจะจบไม่ใช่นะ
ใครเป็นเจ้าของคดีที่ทำสำนวนอันนี้
ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
โดนวินัยด้วยและต้องโดนการปกครองด้วย
เพราะผมถือว่าการทำสำนวนครั้งนี้
หละหลวมและไม่เอาไหนจริงๆ
ผู้การวิสุทธิ์ดิฉันอยากคุยกับท่านต่อ
แต่เวลาไม่เหลือให้เราสองคนแล้วค่ะ
วันนี้เราคลาดกันท่านไปต่างจังหวัดพอดีนะคะ
เดี๋ยวไว้หาโอกาสมาเหมาะให้ท่านมาบรรยายให้ฟังอีกทีได้ไหมคะ
ได้ได้เลยครับ ได้เลยครับจะไปอธิบายขั้นตอนให้เจ๋งๆขอบค่ะ
เพราะตอนนี้มันฝนตกโทรศัพท์ผมก็ฟังคุณ

คุณผู้ชมหมดเวลาของเรานะคะแต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องตามเรื่องนี้ต่อ

ไม่ใช่แค่หญิงไก่นะคะเพราะกระบวนการยุติธรรมทำให้บางคนเข้าไปในคุก